มีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นกับตำรวจอีกแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอดาบตำรวจที่ไปยิง ลูกจ้างของร้านหมูกระทะ

คราวนี้มีเหตุใหม่ขึ้นมานะครับเป็นเหตุสลด
ดาบตำรวจปืนโหดเมาคลั่งคว้าปืนกราดยิงเพื่อนโรงพักเดียวกัน
พร้อมกับภรรยาเสียชีวิตสองศพคาบ้านพักข้าราชการตำรวจ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิตอนนี้พบตรสั่งการ
บอกให้ผู้บังคับบัญชาตำรวจทุกนายต้องดูแลลูกน้องหน่อย

เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักของสถานีตำรวจภูทรภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
เมื่อช่วงหัวค่ำของวันพุธที่ผ่านมาวันพุธที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงเสียชีวิต
ภายในบ้านพักข้าราชการตำรวจสพภูเขียว
หลังรับแจ้งเหตุนะครับตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักข้าราชการตำรวจชั้นเดียว
พบศพของดาบตำรวจทองเปลวลาบประสงค์พบหมู่ปราบปราม

ใกล้กันนะครับพบศพของภรรยาดาบตำรวจทองเปลว
จากการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นนะครับก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
เจ้าหน้าที่นำศพส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนผู้ก่อเหตุคือเพื่อนตำรวจด้วยกันคุณ
ดาบตำรวจชีวานนท์นาผาพบหมู่ปราบปรามสพภูเขียวเหมือนกัน
ซึ่งหลังก่อเหตุนะครับได้เก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้านพักนะครับ
เพื่อให้ได้เห็นภาพการก่อเหตุที่ชัดเจน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ
โดยก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
คือดาบตำรวจทองปลิวพร้อมกับภรรยาได้นั่งอยู่ที่หน้าห้องพัก
และต่อมาดาบตำรวจชีวานนท์ผู้ก่อเหตุซึ่งเดินผ่านมา

เมื่อมาพบกับดาบตำรวจทองปลิวก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้นนะครับ
จากนั้นดาบตำรวจชีวานนท์เดินเข้าไปในบ้านพัก
หยิบปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ
แล้วมากระหน่ำยิงดาบตำรวจทองปลิวและภรรยาคนละสองนัด
ดาบตำรวจทองปลิวและภรรยาล้มฟุบอยู่ที่พื้น
อันนี้คือผู้ก่อเหตุดาบตำรวจชีวานนท์กลับเข้ามาในห้องพักนะครับ
แล้วก็กลับออกไปอีกครั้ง
ยิงดาบตำรวจทองปิวและภรรยาล้มฟุบเสียชีวิตอยู่ที่พื้น
และดาบตำรวจชีวานนท์ก็ยังเดินไปหยิบปืนลูกซองยาวในห้องพัก
กลับออกมาจะจ่อยิงที่ศีรษะของทั้งคู่อีก
คนละนัดจนทั้งคู่เสียชีวิตคาที่นะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังปิดล้อมบ้านพักของดาบตำรวจชีวานนท์
เพราะดาบตำรวจชีวานนท์ก็ซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักเลยนะครับ

เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมใช้เวลานานกว่า เจ็ด ชั่วโมง
จึงบุกเข้าไปจับกลุ่มพร้อมกับนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักภูเขียวนะครับ
จากการสอบสวนทราบนะครับว่าดาบตำรวจชีวานนท์ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
อีกทั้งยังมีปัญหาครอบครัว
โดยภรรยาของดาบตำรวจชีวนนท์ได้พาลูกหนีกลับบ้านที่ต่างจังหวัด

เนื่องจากเวลาที่ดาบตำรวจชีวานนท์มีอาการมึนเมาก็มักจะชอบโวยวาย
ซึ่งดาบตำรวจทองเปลวที่อาศัยอยู่บ้านติดกันและเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
มักจะออกมาเตือนดาบตำรวจชีวานนท์เสมอ
เตือนเพื่อนตำรวจเสมอ
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจชีวนนท์ก็ดื่มสุราจนมีอาการเมาไม้
ก็ถือว่าเป็นปกติของดาบตำรวจนายนี้มักจะชอบดื่มสุรา
และดาบตำรวจทองเปลวก็ออกมาเตือนเหมือนทุกครั้ง
จนกระทั่งมีปากเสียงกันทำให้เกิดการฆ่ากันครั้งนี้นะครับ
ทางตำรวจเองนะครับตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือที่สาธารณะนั้นนะครับ
แม้ว่าอาวุธปืนที่นำมาใช้ก่อเหตุ

ตอนนี้นะครับที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ห้ามสื่อมวลชน
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่เด็ดขาดนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ากำลังดำเนินการ
ทั้งสืบสวนสอบสวนแล้วก็เอาผิดดาบตำรวจนายนี้นะครับ